ส่วนเรื่องของการจัดการกับแก๊งวัยรุ่นนะครับ
ที่ดึกดื่นก็ไม่หลับไม่นอน
ขึ้นที่บุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกลางดึกคืนวันก่อนเนี่ย ผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ตำบลพระครูอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย เขา
ได้รับแจ้งมาว่าเนี่ยมีแก๊งวัยรุ่นมารวมตัวกัน

เพื่อจะได้เลิกกันไปสลงสลายกันไป

ตอนผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าเขาเปิดไฟรถส่อง
โอ้โหวัยรุ่นกลุ่มนี้มันไม่กลัวเลยนะมันยิงใส่
ใช่เขาเลยถ่ายคลิปเอาไว้ อ๋อ

โอ้โหเป็นช่วงวินาทีระทึกเลยนะครับนายอุทัยอุดมศรี

หลังจากที่ตัวเองกับกำนันตำบลพระครู
แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองมะค่าแต้
กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านถูกกลุ่มวัยรุ่นเกือบห้าสิบคนใช้ปืนยิงใส่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนประมาณตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ
ตอนนั้นผู้ใหญ่กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปตรวจสอบ
เพื่อจะสลายกลุ่มวัยรุ่นเกือบห้าสิบคนที่มารวมตัวกัน
อยู่ที่บริเวณถนนระหว่างบ้านม่วงบ้านหนองขวางตะบนพระครู
ก็คาดว่าจะมาดักทำร้ายวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง

ตอนนั้นนะฮะ ทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ย เขาก็ ส่องไฟรถใส่กลุ่มวัยรุ่นตะ
บอกให้สลายตัวให้กลับบ้านไปแต่ถูกยิงใส่มาประมาณห้านัด
ทั้งหมดก็พากันวิ่งหลบข้างรถใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายบันทึกเอาไว้เป็นหลักฐาน
พอเสียงปืนสิ้นลงไปเนี่ยนะครับกลุ่มวัยรุ่นก็สลายตัวกลับไป
ซึ่งโชคดีที่ไม่มีใครบาดเจ็บนะครับ หลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านเขาก็แจ้งให้กำนันรับทราบ
นายอุทัยอุดมศรีผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองขวางเล่าว่า หนึ่งนาฬิกายี่สิบสองมกราคมที่ผ่านมา
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีกลุ่มวัยรุ่นประมาณห้าสิบคนมารวมตัวกัน
อยู่ที่ถนนระหว่างบ้านม่วงเหนือหนองขวาง คาดว่าน่าจะดักรอทำร้ายกลุ่มวัยรุ่นคู่อริ
ที่จะขับรถผ่านมาที่ถนนสายนี้ก็เกรงว่าจะมีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้น
ก็พาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไปตรวจสอบ ไปถึงก็เจอทั้งรถกระบะรถเก๋ง
รถจักรยานยนต์จอดกันอยู่สิบกว่าคันมีวัยรุ่นรวมตัวอยู่ประมาณห้าสิบคน
แต่ละคนก็มีอาวุธทั้งนั้นนะฮะท่อนมงท่อนไม้เนี่ยมีอยู่ในมือหมดเลย
ก็เลยส่องไฟรถใส่กลุ่มวัยรุ่นตะโกนบอกให้กลับบ้าน
แต่กลับถูกยิงใส่ อ่าแล้วก็เป็นอย่างที่ท่านเห็นฮะ
ก็พากันหาที่หลบกระโดดหลบข้างรถแล้วก็ถ่ายมือถือเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานครับ คนที่เขาผ่านทางที่ใช้ถนนเส้นนี้ตลอดนะครับเขาบอกว่ามีการดักรอทำร้ายคนที่ผ่านทางมาเขา ไปแจ้งก็เลย ลุกขึ้นมาดูนะครับจริงๆก็ ก็ไม่ได้เตรียมตัวอะไรที่จะว่าจะมีเหตุอะไรแต่พอมามาถึงตรงนี้ผมก็ขับรถ
มาเรื่อยมันก็ไม่เห็นมีใครพอดีก็บอกว่าไม่มีอะไรแล้วก็จะกะจะกลับรถ
พอพอเราจะกลับรถเห็นแต่กลุ่มใหญ่เลยประมาณสักห้าสิบหกสิบคนเห็นจะ
ใช่ มีรถกระบะมีรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็มีวัยรุ่นถือไม้ คนละท่อนละท่อนแล้วก็มีระเบิดปิงปอง
แล้วก็มียิงปืนใส่ด้วยครับประมาณสี่ห้านัด
ผมก็โดดลงจากรถก็หลบเลยก็
พอดีโทรศัพท์มันอยู่กับตัวก็เลยอ่า
คว้าโทรศัพท์มาก็เลยถ่ายไว้เป็นหลักฐานสักหน่อยหนึ่ง
เผื่อยังไงจะได้ติดตามได้
ที่ผ่านมาก็มักจะมีวัยรุ่นมารวมตัวกันตามจุดต่างอยู่บ่อยครั้งนะครับ
โดยเฉพาะช่วงเทศกาลหรือว่าเวลามีงานนะฮะแล้วก็จะมาทะเลาะวิวาดกัน
ทีนี้ด้วยหน้าที่ที่เขาเป็นผู้ที่ดูแลหมู่บ้าน
พอได้รับแจ้งจากชาวบ้านก็ต้องไปตรวจสอบเพื่อเฝ้าระวัง
ต้องไปป้องกันเหตุไม่ให้มีความรุนแรงเกิดขึ้น
แล้วเวลาไปเตือนเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นก็มักจะแยกย้ายกลับ
แต่ว่าเมื่อคืนก่อนเนี่ยที่ไปเนี่ยไม่คิดว่าครั้งนี้จะถึงขั้นเอาปืนยิงใส่
ทั้งที่เขาก็ไปทำหน้าที่เฝ้าระวังป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกัน
แต่ก็ยังโชคดีที่ครั้งนี้ไม่มีใครถูกกระสุนจนได้รับบาดเจ็บ
ถนนเส้นนี้นะครับมันจะมีประจำถ้าเวลามีการชุมนุมมีเหตุ
มีงานอะไรที่งานใหญ่ที่วัยรุ่นมักจะไปรวมตัวกัน
มันก็จะมาดักอยู่ตรงนี้ประจำครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอำเภองานจังหวัด
หรืองานในตำบลที่เขามีครับมีเทศกาลอะไรเนี่ยจุดนี้ก็คือจะเป็นจุดที่เขาจะใช้
สำหรับมาดักรอทำร้ายกันแม้ขนาดเทศกาลเข้าพรรษาบ้านเรา
ออกพรรษาบ้านเราเนี่ย ก็ยังออกมาดักเป็นยี่สิบสามสิบเหมือนกันครับ
กำนันตำบลพระครูนะครับบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้
รายงานให้กับทางอำเภอทราบแล้วจะได้หามาตรการในการป้องกัน
ไม่ให้มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นอีกอ่าเพราะว่าก็ยอมรับว่า
ลำพังกำนันกับผู้ใหญ่บ้านเนี่ย พอได้รับแจ้งก็ทำได้คือ
เฝ้าระวังในท้องที่นะฮะแต่ก็อยากฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองว่า
ต้องช่วยกันดูแลลูกหลานด้วยเพราะ ว่าถ้ามี เรื่องทะเลาะวิวาทกันเนี่ย ไป เลย
อย่างคืนวันนั้นเนี่ยถ้าไม่ไปห้ามก่อน คือไปห้ามแล้วยังถูกยิงใส่เนี่ย
ถ้ามันเจอกันเองเนี่ยไม่รู้ป่านนี้จะเป็นยังไง
แล้วพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยรู้หรือเปล่า เนี่ยลูกหลานตัวเองเนี่ยเกือบห้าสิบคนเนี่ย ค่ะ

เวลาเกิดเหตุแล้วจับกันได้ก็จะบอกว่าลูกเป็นคนดี
ปกติก็เป็นเด็กดีไม่เคยมีเรื่องมีราวกับใคร